บอกว่างานนี้มีประชาชนถูกแฝงร่างด้วยค่ะ

กว่าพิธีบวงสวงเบิกเนธองค์พญานาคาธิบดีศรีสุขวัฒน์
อยู่ที่วัดเจริญศุกร์ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่คือเขาเชื่อกันว่านี่นะคะเป็นเจ้าแห่งพญานคราช
รูปปั้นนี่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยนะ
ยาวกว่าหกสิบสองเมตรสูงสิบเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรเลย
และชาวบ้านในระแวกนี้เขาก็เชื่อกันว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นวังบาดาน

ใช่ก็ถือวังพาดานถูกแล้วนะคะ
เป็นวังบาดานที่คิดว่า น่าจะเป็นที่อยู่ ของเหล่าพญานาคแต่ว่าพญายมมาทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พญายมหน้าตาคุ้นมากเลยเนาะ

และสำหรับพิธีบวงสวงในครั้งนี้
มีชาวบ้านมาร่วมกว่าสองร้อยคนนะ
ทางเจ้าพิธีชื่อดังเมืองกำแพงเพชร

ซึ่งก็มีการเตรียมเครื่องเส้นไหว้เอาไว้หลายอย่างเลย
พอเริ่มทำพิธีบวงสวงก็มีการรำถวายกันก่อน
และก็มีการอัญเชิญเทพยดาฟ้าดินให้ลงมาร่วมในพิธี
ซึ่งระหว่างการทำพิธีอันเชิญอยู่นั้น

ลูกศิษย์ลูกหารวมไปถึงชาวบ้าน

หลายคนมีท่าทางอาการแปลก

นั่นน่ะสิคะเนี่ยคุณดูนะคือบางคนก็มีลักษณะเหมือนเนี่ย

เขาก็เชื่อกันว่าน่าจะถูกสิ่งลี้ลับแฝงร่างหรือเปล่า
หรือเป็นการบอกใบ้ปริศนาอะไรบางอย่าง
ซึ่งเนี่ยเขายกไม้ยกมือ
วัด เจริญ สุข ตาเนี่ย ตาเนี่ย โอ้โหคุณดูดิตาแข็งเลยนะ
ถ่ายวีดีโอ ด้วย ไปคิดวิเคราะห์กันต่าง นานาเก็บ เอาไว้ กับตัวแล้ว หัว
ว่ารักษณะมันเหมือนตัวเลขนั้นเลขนี้

แต่เขาจะไม่รู้ตัวนะคนที่มีอาการถูกแฝงร่างแบบนี้
เสร็จพิธีปั๊บก็ไปจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
เป็นการบวงสวงจะได้บ่งบอกว่า
เสร็จสิ้นพิธีแต่โดยดีแล้ว

ประทัดดังเดี๋ยวประทัดจบแล้วค่อยสาธุ

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม

อันนี้คืออะไรนะ

สาธุกันไปนะคะ